คุณผู้ชมหลายคนส่งไลน์เข้ามานะคะ
อย่างเช่นแม่สิริน่าเป็นแฟนรายการจากน้องคาย

เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปหนองคายกันต่อเลยนะคะ
อ้าวน้องคายเป็นยังไงน้องคาย น้องคาย ไป

แล้วก็ยังมีนี่ค่ะพระพุทธรูปขนาดใหญ่หนึ่งเดียวในไทยอีกด้วย
เนี่ยพระพุทธรูปองค์นี้นะสารด้วยไม้ไผ่
ชาวบ้านเขาเรียกว่าพระพุทธรูปกระติ๊บข้าวขนาดใหญ่ค่ะ
โดยพระพุทธรูปองค์นี้นะคะอยู่ที่
ศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา
วัดป่าหนองโง้งจังหวัดน้องคาย

ให้เป็นแหล่งรวมใจรวมธรรมของประชาชน ครับ
สำหรับพระพุทธรูปองค์นี้นะคะมีชื่อเป็นทางการว่า
พระพุทธเวลุวันมุณีหรือพระเจ้ากระติ๊บข้าว
เดี๋ยวทำไมต้องชื่อแบบนี้
ก็เป็นชื่อที่ทำมาจาก
ไม้ไผ่นะคะทำขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยเนี่ยคุณดูสิคะกว่าจะ

ถูกต้องเขาสร้างขึ้นมาตั้งแต่วันที่สิบมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
เป็นการเอาศิลปะล้านช้างล้านนาอินเดียเนปานจีนที่เบสมาผสมผสานกันนะคะ

เป็นองค์เดียวที่ใหญ่ที่สุดที่ทำมาจากไม้ไผ่นะคะ
ตอนนี้เนี่ยสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ที่วัดป่าหนองงจังหวัดน้องคายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สาธุจ้า จ้า ไปหนองคายแล้ว
ก็อย่าลืม แหนมเนืองนะสาธุ ไปดูเขาไปเข้าวัดกันทำไมเราคิดถึงแต่เรื่องกิน หิวมั้ง
ไปเที่ยวไปไหว้พระแล้วไปหาอะไรกินถึงจะครบสมบูรณ์